คือต้องบอกว่าเราได้กำลังใจ
แล้วก็แรงช่วยเหลือมาจากหลากหลายประเทศมาก

แล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านบรรเทาสาธารณภัย

สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
นี่เป็นประเทศแรกเลยที่ส่งนักประดาน้ำที่มีความเชี่ยวชาญ

ในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือทั้งสิบสามคนที่ติดอยู่ในถ้ำนะคะ
ให้คุณผู้ชมไปดูภาพจากเพจชมรมกู้ภัยสารพีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เขาโพสต์รูปภาพผู้ชายคนหนึ่งที่สวมชุดคล้ายกับทีมงานช่วยชีวิต
โดยด้านหลังเนี่ยมีภาษาลาวติดอยู่อ่านได้ว่าชุดปฏิบัติการทางน้ำ
ผู้ชายคนนี้ยืนอยู่ที่บริเวณหน้าปากทางเข้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

ขอขอบคุณกู้ภัยเพื่อนบ้านจากใจจริง กู้ภัยจากสปปลาว
น้ำใจจากเพื่อนบ้านสำหรับการช่วยเหลือในครั้งนี้
โดยในโพสต์เนี่ยระบุข้อความเป็นภาษาลาวแปลได้ว่านะคะ
ได้เป็นตัวแทนของหน่วยกู้ภัยมูลนิธิช่วยเหลือคนทุกข์ยากแห่งสปปลาว
ที่ได้ถูกส่งตัวเข้ามาร่วมภารกิจเข้าช่วยเหลือในการตามหาคนที่ศูนย์หาย
เข้าไปในวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเป็นจำนวน สิบสาม คนที่จังหวัดเชียงราย
อย่างที่ได้บอกไปว่าสปลาวเป็นประเทศแรกเลย
ที่ให้การสนับสนุนส่งนักประดาน้ำของหน่วยกู้ภัย
ส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือในภารกิจสำคัญครั้งนี้
นอกจากนี้ค่ะพลเอกทานชัยยันศรีสุวรรณผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็บอกว่า
กองบัญชาการทหารภาคพื้นแปซิฟิกของสหรัฐอเมริกา
อนุมัติคำสั่งในการส่งเจ้าหน้าที่ทหารเรือแล้วก็พลเรือนสหรัฐอเมริกา
ที่เขาเชี่ยวชาญด้านการบรรเทาสาธารณภัยกู้ชีพทางทะเลแล้วก็ในถ้ำ
เอามาร่วมสมทบกับเจ้าหน้าที่ของไทย
เพื่อช่วยเหลือผู้สูญหายทั้ง สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ข้างใน
โดยตอนนี้เจ้าหน้าที่สหรัฐก็อยู่ระหว่างการเดินทางมายังประเทศไทย

ตอนนี้เราก็ได้ได้ประสานเกี่ยวกับทาง ยู เอส PACOM นะของสหรัฐเนี่ยซึ่งกำลังเดินทางเข้ามาวันนี้เราก็จะรับแล้วก็ไปส่งในพื้นที่เพื่อให้ปฏิบัติงานร่วมกันกับทางกองอำนวยการที่รับผิดชอบนะครับ
ตอนนี้รูปแบบการให้ความช่วยเหลือนี่ต้องมีการปรับอะไรไหม
เพราะว่าหลายหน่วยตอนนี้ระดมเข้าไปในพื้นที่
เนี่ยเห็นว่าจะมีปัญหาเรื่องของการปฏิบัติที่อาจจะไม่เป็นระบบระเบียบอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าทางกองอำนวยการเรือจังหวัดเชียงรายเนี่ยฮะท่านก็ได้บริหารจัดการได้อย่างดียิ่งแล้วนะฮะตอนนี้ก็ไป
พยายามทำทุกอย่างและปรับไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
พร้อมด้วยอุปกรณ์ช่วยชีวิตที่ทันสมัยจากประเทศอังกฤษ ก็เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้ว
ซึ่งพอมาถึงก็อย่างที่เราได้รายงานไปนะคะว่าเขาได้ปฏิบัติภารกิจร่วมกับทีมกู้ภัยประดาน้ำของไทยโดยทันที
เพื่อที่จะเร่งรีบในการค้นหาเด็กแล้วก็โค้ชที่อยู่ในถ้ำ
และเมื่อช่วงเวลาห้าโมงสี่สิบที่ผ่านมาค่ะ มีนักประดาน้ำชาวเยอรมนีก็เดินทางมาถึงถ้ำขุนน้ำนางนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และจะทำการเข้าร่วมกับหน่วยประดาน้ำของไทยในทันทีเช่นเดียวกัน
คือต่างประเทศเขาก็ให้ความสนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะ แล้วก็รีบมาเลยนะครับรีบมาช่วยเหลือเลยนะครับ ใช่ค่ะ